วันนี้ข่าวแรกของเรายังคงเป็นเรื่องราวของ
อาการป่วยของพระเอกชื่อดังคุณปอทฤษฎีค่ะ
เมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าจะมีข่าวที่ต้องให้แฟนนั้นต้องลุ้นกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อคุณโบแวนด้านะคะมีอาการร้องไห้คล้ายจะเป็นลมค่ะ

ถึงความคืบหน้าของอาการคุณปอด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้เวลาประมาณสามทุ่ม

ว่าทางนายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดี
เผยความคืบหน้าอาการของปทฤษฎีค่ะ
ว่าขณะนี้พบอาการปอดอักเสบด้านขวา

มีการติดเชื้อที่ปอดซ้ำซ้อน
แพทย์จึงปรับให้ยาต้านจุลชีพเพิ่มค่ะ
และในวันนี้สิบหกธันวาคม
ทางโรงพยาบาลจะมีการออกประกาศฉบับที่ สิบเจ็ด
ขณะนี้อาการของปอก็ถือว่าอยู่ในภาวะวิกฤตนะคะ
แล้วก็ต้องมีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิดด้วย
ส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลตลอดทั้งวัน

ไม่ว่าจะเป็นคุณโบแวนด้า
คุณอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัว

อยู่เป็นกำลังใจและเฝ้าติดตามอาการของคุณปออย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะที่ช่วงบ่ายเพื่อนบ้านของอาน้ำอ้อย
ก็ได้เดินทางมารับดอกไม้จันทร์ที่ครอบครัวสาวงได้เตรียมเอาไว้
เพื่อนำไปถวายในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระยานสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกค่ะ ณ วัดเทพศิรินทราวาส
ซึ่งทางครอบครัวเองก็ได้ร่วมกันอธิษฐานจิตเพราะเชื่อว่าเป็นกุศลที่จะทำให้คุณปอนั้นหายดีนั่นเองค่ะ